บ้าง

นะครับผม
กินล้างบาง ว้าว

บอกได้เลยว่าเจ้าหญิงนะครับผม
โอ้ยทั้งสวยทั้งขาว
และที่สำคัญแก่แก่แก่ด้วยนะครับผม
และอีกเช่นเคยนะครับผมเป็นพิธีกรนะครับ

มาตามหาแขกรับเชิญตลอดเลยนะครับผม
แล้ววันนี้ต้องไปตามหาอีกแล้วครับ

เอ้าสวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีค่ะ
เอื้อยตัวน้อยปานนั่นบอกคือมอง บ่เห็นผม
มองว่าเห็นครับ ครับ พูน่ะพูน่ะ เฮ้ย
ขอต้อนรับเจ้าหญิงแห่งวงการลูกทุ่ง
คุณฝนธนสุนทรมาล้างบางกับเราครับ
ครับนี่คือแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับ
น้องเขามาสามสิบกว่าปีอะนะคะ
อายุยังไม่ถึงเลยครับผมใช่ครับ ก็วันนี้น้องชวนมาทานข้าว
เราจะไปกินกับน้องด้วยวันนี้ ถือว่ายินดีมากมากเลยครับ
และวันนี้นะครับผม ผมสิพาพี่ฝนนะครับ ไปร้านอาหารที่ดังเด็ดโดน อ่า ในย่านสามพรานนะครับ
จังหวัดนครปฐมนะครับ ร้านแรกที่เราจะไปนะครับ เป็นร้านดังครับผม ค่ะ
ที่นี่เลยครับ ดังจริงค่ะดังจริงจนเนี้ยหูจะแตกแล้วเนี่ย
ดังครับเดี๋ยวคนอื่นไม่ได้ยินครับผมนี่เลยครับร้านแรกที่เราจะมานี่ครับ
คือร้าน โอ เรมอนทรีคาเฟ่ครับ อ่าเป็น้ ร้านดังของเราครับ
พร้อมแล้ว ถ้าพร้อมแล้วบางใสร้านใสที่ว่าเด็ด
เมนูใดที่ว่าแซ่บเฮาสิตะลุยกินให้ถึงที่ตามไปกินให้หมดฟาง
ในกินล้างบางไปเลยครับไป
ร้านแรกในวันนี้คือร้านดังที่มีชื่อว่าเลมอนทรีคาเฟ่
ร้านคาเฟ่ริมทะเลสาบที่สไตล์การตกแต่งร้านช่างมีสีสันสดใส
บรรยากาศเย็นสบายห้อมล้อมด้วยทุ่งนามีสระน้ำสีเขียวอารามกลางร้านโอ้โห

นอกจากนี้ยังมีบริการอาหารรสแซ่บและเครื่องดื่มที่หลากหลายที่สำคัญเลยก็คือมีมุมถ่ายรูปเช็คอินมากมาย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อไมค์นะคะ เป็นผู้จัดการร้านเลมอนทีคาเฟ่ค่ะ
จะเป็นร้านสไตล์แบบว่านั่งชมวิวสบายบรรยากาศดีค่ะ
จุดเด่นของร้านเรานะคะก็จะเป็นอาหารไทยอีสานค่ะ
อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะมารับประทานอาหารที่
บรรยากาศดีอาหารอร่อยเฉียบค่ะ

น่ากินทั้งนั้นเลยครับผม

เดี๋ยวมาเริ่มที่เมนูแรกกันเลยครับนี่เลยครับ

แป๊ะซะ ปลาช่อนทอด
เห็นสวยใสสไตล์เจ้าหญิงแบบนี้
แต่จริงแล้วชอบทานอาหารรสจัดจ้านเป็นที่สุด
จึงเลือกเมนูแกงส้มแป๊ะซะปลาช่อนทอด
มาประเดิมก่อนเลย
แช่ในน้ำแกงส้มรสเผ็ดเปรี้ยวหวานจัดจ้าน
ถึงเครื่องแบบนี้ได้สดน้ำสักคำ
ซัดเนื้อปลาสักที
ตาสว่างแน่นอนครับผม

หนูกินผักเยอะๆนะลูก นี่นี่ ค่ะ โอ้ย

น้ำมันเข้มข้นมากเพราะเราเป็นคนทำกับข้าวเรารู้ว่า
นี่คือไม่ห่วงเครื่อง ครับ มาชิมน้ำก่อนดีกว่าครับ
อร่อยไหม เป็นยังไง อืม ยังยังครับผม ยังยังครับ
มามาชิมกันดีกว่าครับ ร้องครับ อะพี่ฮองให้นะ อ่า

เครื่องแกงโขกเองเนี่ยค่ะจะมีความเข้มข้นแล้วก็ถึงเครื่องแกงเลย
รสชาติดีครับและที่สำคัญไม่เผ็ดมากเกินไป ไม่เผ็ดครับ
แล้วก็ไม่หวาน มาที่เมนูต่อไปนะครับ
เนื้อเซอร์ลอยย่างจิ้มแจ่วครับผมโอ้ยนี่ เซอร์ลอยอันนั้นลอยครับผมเซอร์ลอย เซอร์ลอย
เนื้อเซอร์ลอยย่างจิ้มแจ่วเนื้อโคขุนคัดเกรดพิเศษ
หมักกับโชยุมิรินและสาเกสไตล์ญี่ปุ่นในตัวเนื้อ
เมื่อยามย่างยิ่งได้น้ำจิ้มแจ่วสไตล์อีสาน
สูตรพิเศษของทางร้านไม่แน่นะครับเซอร์ลอยจานนี้อาจทำให้คนชิม
ลอยได้ก็เป็นได้หู

เพราะว่าพี่อะไม่กินเนื้อ แต่ว่าพี่สามารถที่จะจิ้มให้น้องได้ อ่า
ได้ครับผมขอบคุณครับ
อันนี้เนื้อ เซอร์ลอยเนื้อ เซอร์ลอย เนื้อย่าง เนื้อ เซอร์ลอย

เอาแจวเป็นไหนแจวเอาหอมไหม เอาหอมไหม เนี่ยโมเมนหอมนี่ เออ หอมครับ อืม อ๋อหอมแดงครับ
ษาบ้านเฮาก็เอิ้นว่าเนื้อมันพลอยเนื้อ
มันนุ่มมีความเข้มข้นดีครับครับผมและที่สำคัญเนื้อหวานมากครับ

บ่ติดแขวเลยแม่นบ่ เออ ไม่มีครับผมคำไหนคำนั้น

อันนี้แจ่วนี่รสชาติคนอีสานชอบเลย

มันกลมกล่อมทั้งหมดเลย แล้วก็ไม่เผ็ดมากเมนูต่อไปเลยป่ะครับ
เมนูต่อไป ยำแซลมอนโนเวย์ครับผมครับผม
มาถึงเมนูที่น่าจะถูกปากสองคนนี้เป็นอย่างดีก็คือ
ยำแซลมอนนอเวย์ปลาแซลมอนจากนอเวย์
ที่กระโดดลงมายำน้ำปลาร้าหอมแบบไทย
ที่ผ่านการต้มและปรุงรสให้เข้มข้นติดปลายลิ้นด้วยรสเผ็ดจากพริกแห้งที่คั่วเอง
จวดจาดแน่นอนครับ
มามาถ้ารสชาติของอีสานบ้านเฮาเนาะหรือว่าคนไทยเนี่ย
ก็ชอบรสชาติแซ่บๆเด้ แมน แมนต้องจวดต้องจัดนะครับ
ม่อนนะคะแล้วก็ไข่กุ้งด้วยยำกับน้ำปลาร้า
ต้องซิมเบิ่งว่ามันคาวบ่ ครับผม
นัว อืม นัวมากอะปลาร้านัวมาก อ่า
ปลาร้าคือจังบ่มีกลิ่นแบบ บ่มีกลิ่นตุๆเหม็นๆนั่นน่ะ บ่เรื่องยำ
ซิมเบิงซิมเบิงเดี๋ยว มันต้อง มันต้องมันต้อง แมน มันต้องจวดมันต้องจวด จวดต้องจานด้วยครับ
เว้าเรื่องยำกับมีน้ำปลาร้านะครับ เอาใส่น้ำน้ำเนาะ

น้ำปลาร้าหอมมากครับ หอมจริงครับ น้ำปลาร้าหอมมากค่ะ
ฝนว่าคนที่ไม่กินปลาร้านะ

ครับผมเดี๋ยวมาซิมเบิ้งครับ ค่ะ

ครับ เข้าไปนี่แบบละลายในปาก
ละมุนละมัยหันศามากครับผม
ที่เมนูต่อมาครับผมนี่ครับ
ปลากระพงนึ่งมะนาวครับผม

นำมานึ่งจนได้ความหวานของปลา
ราดมาด้วยน้ำยำแซ่บซีด
ที่มีพริกขี้หนูสวนและน้ำมะนาวสด
โรยเครื่องสมุนไพรจนหอม
มาชิมปลากระพงนึ่งมะนาวกันเลยดีกว่าครับ
คุณหลายๆครับ ออดออดอีกแล้วครับนี่ครับ ได้ยินเสียงทองร้องออดออดออดออด หอมครับ ลองนิดหน่อยครับ หอมหอมบักนาวครับ หอมบักนาว เป็นไดเป็นได พี่ฝนต้องซิมเมืองครับ

จริงพี่ฝนเป็นคนชอบสลัดครีมเหมือนกันนะ

ครีมเขานะไม่หวานมาก

สลัดครีมเขาอร่อยมาก

ใช่น้ำสลัดครีมอร่อยมากค่ะไม่เลี่ยน

คือมันมันจะมันมันอะมันนัว

และตอนนี้นะครับก็ชิมมาทุกเมนูแล้วนะครับ

ทั้งแซ่บทั้งนัวครับพี่น้องครับผม

เลยครับล้างบางเลยครับผม

เดี๋ยวเขาสีล่างค่ะ
แต่ละเมนูที่น้องแซคกับพี่ฝนล้างบางไปนั้นก็เป็นเมนูที่เราภูมิใจนำเสนอ
และนอกจากอาหารแล้วก็มีวิวงามนี่แหละครับที่อร่อยไม่แพ้กัน
ตอนนี้ให้ทั้งสองเข้าไปแวะแชะรูปกลับบ้านกันก่อนครับ
อ่ายิ้มครับผมอ่าสวยงามมาก

ต่อไปเดี๋ยวจะพาไปร้านเด็ดครับผม
ในเรื่องของอาหารครับผม

ร้านเปิดบริการทุกวันเวลาเก้าโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม
หากแวะมาสามพรานแนะนำให้มาหย่อนใจกับบรรยากาศชิลๆและอาหารอร่อยๆกันได้ที่นี่เลยครับ
กินล้างบาง
น้องอ่ากินกินกินกิน
โอ้ตายแล้วเดินเลยยืดยืดออกมา

นะ เจ้าพอจะรู้ไหมว่าเจ้าชายผู้เลอโฉมอยู่ที่ไหน

หญิงครับ ที่นี่ไม่มีเจ้าชายหรอกครับ ค่ะ
มีแต่ม้าแล้วก็คนเลี้ยงม้านี่แหละครับ
เอ้าแล้วเจ้าชายเจ้าชายอยู่ที่ไหน

จริงเหรอ ถ้าอย่างงั้น ครับผม

ลงได้ไหม ได้ครับ อยากเจอเจ้าชายจัง เลยเออนี่

หวังว่าเจ้าชายคงจะอยู่ในร้านนี้แหละครับผม

ไม่รู้ว่าร้านนี้จะมีเจ้าชาย
ที่คุณฝนตามหาหรือเปล่า

เป็นร้านเด็ดที่น้องแซคพามา
เอาใจคุณฝนในวันนี้ครับ

ที่มีให้เลือกหลากหลายสไตล์
ทั้งอาหารไทยอาหารฟิวชั่น
ของหวานและเครื่องดื่มเย็น

จัดแต่งร้านด้วยโทนสีขาว
ตัดกับสวนสีเขียวของต้นไม้

เหมือนอยู่ในนิทาน

แต่ตอนนี้เราไปเอาใจช่วยคุณฝน
ให้ได้เจอเจ้าชายกันเลยครับ

นี่ใช่ไหมคะใช่ครับ
เจ้าชาย เจ้าชาย เจ้าชาย เจ้าชายยูฮู ว่าไม่ได้มากับเจ้าหญิงแล้วมั้ง
มากับคนบ้าแล้วมั้งเนี่ย สวัสดีค่ะ ชื่อมาริสาเรียนรอบกิจนะคะ
ร้านเราเปิดได้แปดเดือนจะเป็นร้านอาหารสไตล์นิทานค่ะ

ก็คือจะเป็นสไตล์ของเจ้าชายกบค่ะ
อาหารก็จะเป็นอาหารไทยอาหารอิตาเลียนค่ะ

ไม่ว่าจะอยู่จุดไหนก็ถ่ายรูปสวยๆได้หมดเลยค่ะ
ลูกค้าจะติดใจและกลับมาซ้ำ

แนะนำเลยนะคะสำหรับสายคาเฟ่อร่อยเฉียบ
ไหนอะแซกเจ้าชายอยู่ไหน

นี่แหละครับเค้กเจ้าชายกบครับ

เจ้าชายกบสิแปลงร่าง

โอ้โห

เจ้าชายกบเป็นอาหารอร่อยอร่อยเลยครับผม โอ้โห

หลังจากที่เขากินอาหารอร่อยเสร็จแล้ว

เดี๋ยวก่อนที่จะรับประทานอาหาร

แล้วก็แบบรู้สึกว่าให้มันลองคอจาก

อ่า อืม

พักเรื่องกบมาว่ากันด้วยเรื่องกุ้งกันก่อนครับ
เพราะจานนี้รวมความอร่อยของกุ้งมาให้เราได้ชิมกัน
เส้นสปาเกตตี้นุ่มหนึบผัดกับกุ้ง
และครีมซอสเข้มข้นจนหอมหวน
จานนี้รสชาติหวานมันและเผ็ดปลายด้วยผงปลาปริก้า
นี่ก็ของหมักด้วยเนี่ย นี่ครับ
แล้วเส้นก็แบบนุ่มมากครับเคี้ยวง่ายมาก
มีความเป็นคาราเต้มากครับผม

รู้สึกไหมว่าไอ้ตัวในซอสไข่กุ้งเนี่ย

โอ้ เลิศค่ะเลิศเลิศ

อยากกินไหนลองทายซิว่าอยากกินอะไร

จนได้รสชาติหวานมันทานร้อนร้อนกับข้าวสวยคือที่สุดของความฟินโอ้โห
อ่านี่โอ้โหใหญ่มากครับ ครับอุ้ยกินแล้วนะ เอาสิจ้า เอาสิจ้า เออ กินแล้วนะ กินแล้วนะ

อ่าฟินเลยครับถึงกับฟินกันเลยทีเดียวครับ
ไข่เค็มนะเคลือบทุกอนูของปลาหมึกเลย
รสชาตินัวค่ะปลาหมึกเนี่ย
สดมากเหมือนกินเนื้อมะพร้าวอ่อน

มันแล้วก็ มันนุ่มแล้วมันหวาน
เหมือนเหมือนเนื้อมะพร้าวอ่อนดีเลยอะ
ครับ มา
แล้วต้องบอกนะว่าถ้าปลาหมึกไม่สดเราจะไม่ได้รสชาตินี้

มาอีกเมนูครับผมนี่ต้มยำน้ำข้นครับ
มาที่เมนูรสเผ็ดกันบ้างครับ
กับเมนูต้มยำน้ำข้น
แม้จะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นต้มยำ
แต่ว่าน้ำต้มยำที่นี่เข้าขั้น
กล่อมไม่เผ็ดจนเกินไป

ที่สำคัญคือเครื่องแน่นแน่น

จะเป็นอย่างไรมาฟังจากปากพี่ฝนกันครับ

กล่อมหวานเค็มเปรี้ยว

เป็นไดเป็นได

แต่ต้องยอมน้ำข้นให้กับร้านนี้

เนี่ยแล้วก็น้ำพริกเผาเขาก็หอมด้วย

เมนูสุดท้ายที่จะแนะนำนั่นก็คือ
สามชั้นทอดน้ำปลา
หมูสามชั้นหนังกรอบกรอบ
ทอดกับน้ำปลาจนกรุบกรอบ

จานนี้ให้กินจนอ้วน

บับ อุ้ยเขาจะอ้วนไหมอะ

โอ้ยตายแล้ว โอ้ย โอ้ย

ต้องชิมเพียวๆก่อน ว่ามัน เป็นจัง ได ถูก ต้องถูกต้องอ่า เพียวๆ ไม่ต้อง ผสม โซดา
โอ้โห กรุบกรอบมาก ครับผม ยอมอ้วน
บ่เข้มหลายแต่ว่ามันมีความปอนแลมปอนแลมกำลังดี อ่า
เดี๋ยวผมจะ จิ้มน้ำจิ้มแจ่วนะครับ ลองเบิงลองเบิง เอ้ยจิ้มซีฟู้ด อืมอะพี่ จิ้มซีฟู้ด
อ่าครับ มาหนึ่งสองสาม
หนังเขาอะค่ะ กรอบ ไม่ เหนียวได้รสชาติของน้ำมะขามเปียกแบบชัดเจนมากเลยเนาะอุ้ยกรอบ มาก
ผู้ใดอยากหมักความแซ่บแบบว่า อ่า ใช่ใช่อันนี้เอาจะออกแนวมะขาม เปียกนะคะมะนาวนี่ออก เปรี้ยว ๆครับ

เด็ดมากสมกับเป็นร้านเด็ดจริง
และร้านเด็ดในวันนี้นะครับร้านเจ้าชายกบนะครับผมอร่อยเฉี
ยบ ล้างบางกันดีกว่าครับ เอาให้อิ่มครับ เอาให้อิ่ม จัดไปเลยครับ อืมมาต่อ อ้าว

ครับผม
วันนี้เรามีแต่ร้านสวยบรรยากาศดีมานำเสนอทั้งนั้น
ร้านเจ้าชายกบก็เป็นอีกร้านในย่านสัมพรานที่อยากให้มาลอง
โดยเฉพาะสายคาเฟ่ที่อยากได้รูปสวย
ร้านตั้งอยู่ในโครงการบ้านสวนปรีดา
เปิดบริการทุกวันเวลาสิบโมงถึงสามทุ่ม
เจ้าชายกบยินดีต้อนรับทุกคนเลยครับ

บ่ต้องขึ้นครับ เดี๋ยวย่างไปดีกว่าครับ

บ่ไกลครับ นี่ออกจากปากทางนี่ก็ถึงแล้วครับ

ครับผม สาลาเลส ครับ

ตั้งโดนแล้วค่ะ ไปเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเข้าไปเลยครับ ไปเลยครับ

ร้านขายอาหารประเภทไทยยุโรปฟิวชั่น
แล้วก็มีเบเกอรี่แล้วก็กาแฟฮะ

คุณภาพของอาหารรสชาติปริมาณ
และที่สำคัญที่เรามีมากกว่านั้นก็คือ

อยากเชิญชวนให้ลูกค้าลองมาทานอาหารที่ร้านนะครับ
ท่านจะได้ทั้งคุณภาพแล้วก็การบริการที่ดีนะครับ

ตั้งอยู่ใกล้ใกล้ร้านเจ้าชายกบ
ในโครงการบ้านสวนปรีดา
ซึ่งชื่อร้านได้แรงบันดาลใจ
หรือพื้นที่พักผ่อนของลูกค้าทุกท่าน

สดชื่นไปด้วยต้นไม้ที่ตั้งอยู่ล้อมรอบ
และนำเสนออาหารยุโรป
แต่ให้รสชาติเข้าปากคนไทย
ที่สำคัญอยากให้คุณผู้ชมได้มาลองสัมผัสบรรยากาศช่วงเย็น
เป็นมื้อดินเนอร์ไปด้วยกัน
บอกเลยว่าคุณฝนจะต้องชื่นชอบ
จนต้องร้องกรี๊ดลั่นร้าน
ว้ายเป็นอะไร

เอ้าเจ้าของเอามาวางเนาะ
โอ้ยก็นึกว่ากรี๊ดเพราะปลื้มอกปลื้มใจ

โดนอกโดนใจพี่ฝนแน่นอนครับผม
ประเดิมด้วยจานแรกที่จะต้องถูกอกถูกใจพี่ฝนเป็นแน่แท้
นั่นก็คือสเต็กแกะที่ทางร้านเสิร์ฟในส่วนของซี่โครง
ลูกค้าสามารถเลือกความสุขได้ตามใจชอบ
ตัวเนื้อแกะหอมและนุ่มกำลังดี
ซึ่งจุดขายนอกจากเนื้อแกะที่หอมและนุ่มกำลังดีแล้ว
เรายังสามารถขอทางร้านให้ทำการรมควันเพื่อเพิ่มความหอมให้กับเนื้อสเต็ก
จานนี้เสิร์ฟกับซอสสองชนิดซึ่งเป็นสูตรเด็ดของเดอะซาราเรสที่เดียวเท่านั้น
เอานะโอ๊ยน้ำลายเอาข้างๆอะมันแตกมันแตก
โดนโดนมากเลยละมุนมากเลยค่ะ

เหนียวเลย ดูสีเนื้อครับ อร่อยมากนุ่มมาก
เอาแจ่วก่อนดีกว่าครับ นี่เอาแล้วนะครับจะชิมแล้วนะ
แซคชุมแพกินแกะ
อืมเป็นจังไหนคือจังเว้าบอ อือหือ อร่อย
มากครับ อร่อยมาก คือนุ่มมากครับ ปกติแกะนี่มันจะมีกลิ่น
แก่เขาก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวของเขา แต่ที่นี่เขาใช้แบบ ใช่ใช่ Baby.
เนื้อนุ่มไม่เหนียว ต่อค่ะต่อ มาต่อดีกว่าครับ
มาที่เมนูนี้ครับซี่โครงหมูอบซอสบาร์บีคิวครับ
มาล้างบางทั้งทีก็ต้องเล่นใหญ่แบบนี้แหละครับ
ซี่โครงหมูอบซอสบาร์บีคิวไซส์ยักษ์
หนึ่งในเมนูขายดีที่ทางร้าน
พิถีพิถันกับการอบ
และบวกกับซอสบาร์บีคิวซึ่งเป็นสูตรพิเศษแล้ว
ทำให้ซี่โครงหมูเนื้อนุ่มนี้ร่อนออกมา
พร้อมกับกลิ่นหอมที่อบอวนของซอสบาร์บีคิว
มาแล้ ว อ่า
เนื้อนี่ร่อนร่อนเลยอะ

ใช่เนื้อซอสดีมากคือมันเข้มข้นแล้วมันก็รสชาติมันกลมกล่อมมาก
มีเค็มนิดนิดอมเปรี้ยวอมหวานนะคะ

นี่ ยุย เลาะ นี่ไงเลาะออกได้เลย

แล้วตักอันนี้โรยหน้า แล้วกินพร้อมกัน ใส่ เอาอีกจะคิดจะคำหนึ่งก็ได้มามาอืม หนูอร่อยจริง ๆจริง ค่ะวันนี้ทางร้านนะคะเขาเอามาให้เรากินเป็นไซส์ใหญ่เลยแต่ว่าถ้าใครมาแบบสองคนหรือว่ามาแบบไม่กี่คนมีแบบไซส์เล็กกว่านี้นะ คะแต่ว่าต้องมาลองนะอร่อยจริงๆแล้วก็ลองกินแบบป่นนะคะอย่างนี้เลย ครับผม ครับ มาที่เม

ครับผมนี่เบอร์เกอร์ไก่กรอบ อ่า ครับผม ทางร้านเลือกใช้ขนมปังจากฝรั่งเศส ซึ่งมีความหอมและนุ่มเป็นพิเศษ
ด้านในจะท็อปปิ้งด้วยผักสดไก่กรอบส่วนสะโพกที่นำมาชุบแป้งทอดจนหอมนุ่ม
ราดด้วยซอสสูตรพิเศษและชีสแบบเยิ้มเสิร์ฟพร้อมเครื่องเคียงที่คุณเลือกได้ตามความชอบ
ไม่ว่าจะเป็นเฟรนด์ไฟล์มันเกลียวทอดหรือมันฝรั่งซีกทอด

แล้วชีสก็ทะลักทะลวงออกมาใช่ค่ะ

นี่ เอ้ย เดี๋ยวจะทำให้ดู

รู้ตัวมานานแล้ว อ้าว
นี่ไอ้ตัวน้ำตอนนี้อร่อยมาก ครับ

ใส่แล้วใส่แล้ว เอาเลยเอาเลยอร่อยจริง นี่
เนี่ย ครับ พี่แซคอันนี้เขาแป้งจากฝรั่งเศสเลยนะ

ความนุ่มคือข้างนอกอะกรอบนะ
แต่ข้างในอะนุ่มมากแล้วก็มีความหอม

พิซซ่าหน้าแซลมอนลมควันครับผม
และพิซซ่าหน้าฮาไวเอียน
หนึ่งในเมนูขายดีของทางร้าน
เพราะความใส่ใจในการผสมแป้งพิซซ่าที่มีความพิเศษ
และการนวดให้แป้งละเอียดและบางกรอบแถมมีหน้าพิซซ่าที่หลากหลายให้เลือกสรร
เราขอบอกว่าอร่อยทุกหน้าโดนใจทุกถาด
แถมมีที่เด็ดที่เอาใจคนรักชีสโดยเฉพาะ
แต่จะเป็นอะไรนั้นต้องขออุบไว้ก่อนครับ
ฮ่า

และนี่แหละครับคือความพิเศษที่เอาใจคนรักชีสโดยเฉพาะ
ซึ่งสามารถขอเพิ่มชีสได้ด้วย
ทางพนักงานจะบริการราดให้ลูกค้าถึงโต๊ะ
ระหว่างนี้จะถ่ายลงสตอรี่เก็บเอาไว้อวดเพื่อนๆก็ได้นะจ๊ะเธอ

เอาชิ้นนี้ นี่ชิ้นนี้เลย

อ้าวลูกมักชิดนะลูกมา

เดี๋ยวผมก็จะกินเหมือนกันแต่ผมขอเป็นหน้า
แซลมอนลมควันครับผม อ่าอันนี้หน้าฮาไวเอียนนะคะ

เป็นจังได

เดี๋ยวค่อยไปกินของหวานครับ อ่า ใช่แล้วค่ะ มาลุย

มา โอ้โหเต็มโต๊ะขนาดนี้แต่ทั้งคู่ก็ไม่หวั่น
แถมปิดท้ายด้วยของหวานช็อกโกแลตฟองดอง
เมนูที่ผสมผสานความหวานหอม
และความนุ่มของแป้งช็อกโกแลตฟองดอง
เสิร์ฟคู่กับไอศกรีมที่เลือกรสชาติได้ตามความชอบ
รสชาติหวานกำลังดี
ท่าทางจะเป็นที่ติดอกติดใจของพี่ฝนกับน้องแซคมากเลยครับ
บอกได้เลยว่าอร่อยเชียบ
มาทั้งทีเราต้องให้พี่ฝนนะครับโชว์ฝีมือกันสักน้อยนะครับ

ภารกิจสองคนในวันนี้จะเป็นอะไรไปชมกันเลยครับ
ภารกิจตลบหลังครัวรัวตะหลิวของเราในวันนี้
จะให้ทั้งสองคนทำพิซซ่าครับ
แต่ไม่ใช่พิซซ่าธรรมดาธรรมดา
เพราะนอกเหนือจากบรรดาวัตถุดิบต่างที่ทางร้านเตรียมไว้ให้แล้ว
ทั้งคู่จะต้องสุ่มเปิดการ์ด
เลือกวัตถุดิบพิเศษเพิ่มเติมกันคนละสามชนิด
นำมาทำเป็นพิซซ่าหน้าใหม่ในสไตล์ตนเอง
เพื่อมัดใจคุณโต้งเจ้าของร้าน
หากมีใครคนใดคนหนึ่งทำสำเร็จ
พร้อมติดแฮชแท็กกินล้างบางให้กับแฟนรายการไปเลยครับ
แต่ก่อนอื่นให้ทั้งสองคนไปเลือกวัตถุดิบกันก่อนดีกว่าครับ

เรามาเลือกว่าเราจะได้วัตถุดิบอะไร

แทนแทนบรอกโคลี่

นี่เป็นไงครับผมเนี่ย

รับเจ้าแซคของเราเลือกมาแต่ละอย่างทำเอาจิน

เริ่มแรกเลยก็ต้อง
แต่เด็กๆตั้งแต่น้อยๆเลยเหมือนกันนะคะ เริ่มแรกเลยก็ต้อง เน่ ใช่ครับ อ่า นี่นี่น้
โอ้ยมวนอะ มวน
แบบใกล้
ดูครับทีนี้เชฟแซคจะทำแล้วครับ

เอาไปอบกัน เอาไปอบกันเลยครับมา
หลังจากโชว์ฝีมือในการทำพิซซ่าหน้าแปลก
ในแบบของตัวเองกันไปแล้ว
พออบออกมาก็ได้หน้าตาแบบนี้แหละครับ
หน้าตาน่าอร่อยจนผมเองก็บรรยายไม่ถูก
เอาเป็นว่าข้ามไปที่รสชาติกันเลยดีกว่าครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเราอยู่กับพี่โต้งนะครับ
เจ้าของร้านก็ต้องขอขอบคุณพี่โต้งมากมากเลยนะครับ
ให้เกียรติมาชิมพิซซ่าหน้าแปลกของเรานะครับ
เดี๋ยวมาเริ่มที่ของผมเลยนะครับผม
พิซซ่า หน้าอะไรคะ หน้านี่เลย สุดจุดพุทธครับ สุดจริงๆครับ
อันนี้ก็มีชื่อเหมือนกัน ชื่ออะไรครับ

ตัวนี้ดูดีนะครับ ดูดีดูมีสีสัน
เดียวนะครับผม ตัวนี้ดูแปลกๆ
อยู่ที่พี่โต้งว่าอยากกินของใครก่อนนะคะ
ว่ากินของพี่ฝนก่อนดีกว่า ครับผมผมก็ว่าอย่างนั้นแหละครับ
บอกเลยนะครับตั้งแต่พี่โต้งมายืนตรงนี้ยังไม่ก้มมองพิซซ่าของผมเลยครับ

โอ้โหปากสั่นเลยพี่โต้งเรา
ก็ อร่อย ก็
ผ่านไม่ผ่านยังไม่รู้ฮะเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอชิมของคุณแซคก่อน

เออ

ตอนนี้มัน มีทั้ง เหมือนจะเป็นของหวานก็ไม่ใช่ ไม่ใช่

ครับผมถึงเวลาของการตัดสินแล้วนะครับผม

ได้เลยครับของคุณฝนนี่ผมให้

ของคุณแซคนี่ต้องใช้เวลาคิดนิดนึง
ผมยังไม่ให้ผ่านนะครับ ผมขอให้ไหมครับสักครั้งนะครับ ครับโอเคครับเพื่อแฟนรายการแล้วกันครับ
สรุปแล้วคือ ให้ผ่านทั้งคู่ครับ สรุปแล้วก็คือของฝนเนี่ยอร่อยให้ผ่านนะคะ แต่ของคุณแซคสงสารให้ผ่านค่ะ ครับครับผมและวันนี้นะครับ

เป็นอย่างสูงเลยนะครับผมที่ให้เกียรติมาชิมอาหารพวกเรา แล้วให้เรามา

ที่ร้านล้างบางของเขาไปหมดเลยเกลี้ยงเลย
ขอบคุณมากมากครับ ขอบคุณมากมากค่ะ ภารกิจในวันนี้ก็สำเร็จไป
ด้วยความเห็นอกเห็นใจถึงพิซซ่าจะแปลกแค่ไหน
รายการอย่าลืมนะครับส่วนลดสุดพิเศษสิบเปอร์เซ็นต์
และมีม็อกเทลฟรีหนึ่งแก้วเมื่อมาเช็คอินที่ร้าน
กินล้างบางครับ ครับเป็นไงบ้างครับพี่ฝนครับ
วันนี้มากินล้างบางครับ โอ้อิ่มทั้งมุกจุกทั้งอาหารนะคะ
แถมอร่อยทุกร้านที่น้องแซคพาไปเลยนะคะโอ้โหทั้งดัง
ทั้งเด็ดทั้งโดน เอ้ยครับผม ทุกร้านเลย และวันนี้นะครับ
ต้องขอขอบคุณนะครับพี่ฝนนะครับมากเลยนะครับ
มาร่วมกินล้างบางกับพวกเรานะครับ ขอบคุณน้องแซคเช่นกันครับ
ครับผมและครั้งหน้านะครับท่านผู้ชมครับจะเป็นดาราท่านไหน
ที่จะไปกินล้างบางกับเรานะครับ จะเป็นที่ไหนร้านไหน
อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับบางไซร้านใสที่ว่าเด็ด เมนูใดที่ว่าแซ่บ
เฮาสิตะลุยกินให้ถึงที่ ตามไปกินให้หมดบาง กิน ล้าง บาง ในกินล้าง บา
ใครชอบอาหารสไตล์ยุโรปต้องแวะมาที่ร้านนี้เลยอร่อยเฉียบโอ้โห
ร้านอยู่ในโครงการบ้านสวนปรีดาเปิดวันอังคารถึงวันพฤหัสบดี
เวลาบ่ายสามโมงถึงห้าทุ่ม ส่วนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เปิดเวลา สิบเอ็ดโมงถึงห้าทุ่มจ้า
และในวันนี้ทั้งสองคนก็ได้กินล้างบางไปทั้งสิ้นสามร้านสิบสี่เมนู
ในครั้งหน้าเจ้าแซ็คจะไปล้างบางที่ไหนกับใครต้องมาติดตามกันนะครับ
ห้ามพลาดเด็ดขาด
เ

มันจากไข่มีความกรอบจากมะละกอ